ขโมยเงินขโมยทองยังพอเข้าใจได้เอาไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเอาไปใช้จ่าย
แต่ปฐุมธานีก๋วยเตี๋ยวเรือก็เอานะคะ เป็นโจรขโมยก๋วยเตี๋ยวเรือที่ปทุมธานีคุณผู้ชม ค่ะ
ทำทีเป็นว่ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือบอกขอสั่ง ยี่สิบ ถุง แม่ค้าทำเสร็จ สิบ ถุงแรกบอกว่าเอา สิบ ถุงแรกก่อนแล้วกัน
เพราะว่าจะรีบเอาไปถวายเพลพระเดี๋ยวไม่ทันแล้วก็หายจ้อยไปเลยค่ะ
นี่แหละค่ะภาพกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นี่คือคนร้ายนะคะทำทีเดินเข้ามาบอก
ขอสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบถุงหน่อยจะเอาไปถวายเพลพระ
แล้วก็ทำทีว่าจะไม่ทันแล้วดูเวลาสิบถุงแรกเสร็จปุ๊บบอกขอสิบถุงก่อนละกัน
ขอรีบไปถวายเพลงพระที่วัดใกล้ๆนะคะวัดแสงสารอยู่ใกล้ๆ

ทีนี้แม่ค้าก็เห็นว่าจะรีบไปถวายเพลงพระ ให้ไปก่อนเลยละกันสิบถุง
เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่ายตังค์ก็ได้เพราะยังมีอีกสิบถุงเป็นตัวประกันใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกว่างั้นเอาไปถวายเพลก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาสิบนาทีก็แล้วค่ะ
นาทีก็แล้วจนผ่านไปสี่สิบนาทีไม่มีใครกลับมาเอาก๋วยเตี๋ยวอีกสิบถุงเลย
แม่ค้ามั่นใจเลยว่าฉันถูกหลอกแน่นอนนะคะ
นางสาวอำพรสันตามะวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งก็เป็นพนักงานในร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอย
ที่ถนนเรียบคลองสองธัญบุรีคลองหลวงเนี่ยนะคะเขาก็เลย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่วัดแสงสรรอยากไปดูอยากรู้ว่าตกลงมีคนไปไปถวายเพลพระจริงหรือเปล่า
ไปถามเลยค่ะว่าเมื่อครู่นี้มีคนใจบุญนำก๋วยเตี๋ยวเรือมาถวายเพลงพระสงฆ์หรือเปล่า
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกไม่มีนะ ไม่มีใคร เอาก๋วยเตี๋ยวมาที่วัดเลยแม้แต่คนเดียวอ้าว
สิบ ถุงนั้นสูญเงินไปแล้ว เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ ทีนี้ทางร้านก็เลยนำภาพไปแชร์ในโลกโซเชียลเลยว่า
ให้ระวังนะเตือนภัยโจรขโมยก๋วยเตี๋ยวเรือ ปรากฏมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
นี่ฉันโดนเหมือนกันที่ร้านอื่นร้านนั้นร้านนี้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า
คนนี้แหละเคยก่อเหตุมาแล้วหลายร้านเลย
ในจังหวัดปฐุมธานีแล้วก็พระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะสำหรับโจรขโมยก๋วยเตี๋ยวเรือ

ต้องระวังนะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมัน เอาไปก็ขายต่อไม่ได้

ไปกินคือเอาไปกินแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น